มีสิทธิ์ไหมครับที่คนแดนไกลที่เดินทางออกไปนอกประเทศจะกลับเข้ามาในแผ่นดินไทยอีกสักครั้งหนึ่งนะอาจารย์

ปอเนี่ยจะอยู่ชั่วนิรันดร์หรือว่าจะมีดวงหรือว่าจะมีนิมิตที่อาจารย์เห็นว่าจะแตกคอกันไหมฮะ
ผมสอบถามเรื่องเกี่ยวกับสามปอนะครับประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาบิ๊กป๊อกนะฮะแล้วก็พล เอกประยุทธ์จันทร์โอชาสามปอเนี่ยจะอยู่ชั่วนิรันดร์หรือว่าจะมีดวงหรือว่าจะมีนิมิตที่อาจารย์เห็นว่าจะแตกคอกันไหมฮะ ครับ การแตกคอไม่มี มีแต่ว่า
หน้าที่ของบางท่าน

ท่านก็จะ เดินลงของท่านเอง แต่ผมกังวลและเป็นห่วงคนข้างเคียงของท่านทั้งสาม
ครับ บุคคลที่อยู่รอบกายนะครับ ผมอยากจะเน้นย้ำในตรงนี้นะครับ
คนที่อยู่รอบกายของท่าน ก็ควรที่จะคำนึงถึงส่วนรวมบ้าง
บางคนบางท่าน อย่าได้นึกถึงตัวเอง อย่าได้ฉกฉวยโอกาสอา
ควรที่จะช่วยกันขับเคลื่อน
ผมเห็นผู้นำของเราเนี่ยเก็บทรงไม่ค่อยอยู่แล้วคำถามก็คือ
หลุดหลุดบ้างแหมมนุษย์เรา นะครับมันก็ต้อ งมี บ้าง ท่านยังยังไม่ไม่ไม่ไม่ปรากฏนะ อือ อา
เพราะว่าผมดูแล้วเออยังยังไม่เห็นยังเห็นท่านทำหน้าที่อยู่
มีสิทธิ์ไหมครับที่คนแดนไกล

จะกลับเข้ามาในแผ่นดินไทยอีกสักครั้งหนึ่งนะอาจารย์

เป็นอีกสุภาพหนึ่งนะ
ก็ให้มันตีโจทย์กันไป
แต่ถ้าเข้ามาที่จะมีบทบาทหรือในหน้าที่บ้านเมืองเรา มันจบแล้ว